เรื่องของไข่ไก่นะฮะคือผู้หญิงคนหนึ่งเธอได้รับแจกไข่ไก่มา
ในช่วงของโควิดระบาดเธอก็บอกว่าช่วงนั้นก็กินไม่ทันเหมือนกัน
ก็แช่ตู้เย็นไว้แต่ทีนี้พอตอกไข่ออกมา
มันเป็นไข่ประหลาดนะฮะไอ้ตัวไข่ขาวมันกลายเป็นวุ้นเลยนะฮะ
บอกไข่จริงหรือไข่ปลอมหรือเปล่าก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียล
ถามผู้รู้ในโลกโซเชียลเผื่อคุณผู้ชมรู้นะฮะ
ตอบมาผ่านไลน์หน้าจอหน่อยนะครับไปดูคลิปกันฮะ
เจอไข่ปลอมหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวจะเคาะให้ดู
นี่อีกลูกนึงมันแตกแบบเนี้ย เดี๋ยวเคาะดูก่อน
มันเป็นแบบนี้อะน่ากลัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูสิมันเป็นวุ้นเป็นก้อนอะไรแบบนี้เลยนะคุณนะ

เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลไว้นะครับ
เธอก็เขียนข้อความบอกว่าเอ๊ะไข่มันเสียหรือเปล่า
แต่มันก็ไม่มีกลิ่นนะหรือจะเป็นไข่ปลอม
มันเป็นวุ้นก้อนแข็งแบบนี้เลย
เหมือนที่เคยเห็นในข่าวเลยก็เลยนำมาโพสต์แชร์
ว่าใครจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มใส่ไข่เนี่ยนะฮะ
หรือว่าจะนำไข่ไปประกอบอาหารอะไร
ก็ต้องตอกไข่ใส่ชามซะก่อนอย่าตอกใส่อาหารเลยนะครับ

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
บอกว่าตู้เย็นที่บ้านของพี่มันเย็นจัดไปหรือเปล่า
หรือว่าแช่ช่องฟริสช่องแข็งไว้หรือเปล่า
มันก็เลยเป็นวุ้นมันก็เลยแข็งแบบนี้นะครับ

แช่ไข่ไว้ในช่องเก็บผักด้านล่างเลยนะ
ไม่ได้ใกล้ช่องแข็งเลยไม่ได้ใกล้ช่องฟรีสเลยนะครับ
เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะฮะนักข่าวของเราก็สนใจเรื่องไข่ไข่นะ
ต้องเดินทางไปที่บ้านของคนโพสต์
ก็คือนางนาบรีเขียนประดิษฐ์อายุห้าสิบปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดชนบุรีคุณป้านารีเปิดเผยบอกว่า
ได้รับแจกไข่ไก่มา สามสิบ ฟอง ช่วงโควิดระบาด
กินไม่ทันก็เลยนำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้
แต่พอจะเอามาทำกับข้าวเอามาใส่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ตอกออกมาสภาพมันเป็นวุ้นแข็งหลายฟองเลยนะครับ
ทีมข่าวถามว่ามันเป็นไข่เน่าหรือเปล่านะฮะ
ตัวคุณป้านาบรีก็บอกว่ามันก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะลูก
ถ้าเป็นไข่เน่ามันน่าจะมีกลิ่นนะ
แต่ที่พบคือมันก็ไม่เน่าแต่มันเป็นวุ้นอย่างเดียวนี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรก็งงเหมือนกัน
แต่ก็ไม่กล้ากินก็เอาหยิบมือถือมาถ่ายเป็นคลิปเอามาโพสต์

ช่วยดูแลหน่อยเรื่องของแจกอะไรต่างนานาเนี่ย
แต่เอาจริงนะคุณดิฉันเข้าไปดูในเพจของอาจารย์เจต
เวลามีเรื่องแบบนี้ดิฉันจะนึกถึงอาจารย์เจตก่อนเลย

เฉลยค่ะเพิ่งโพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเอง
อาจารย์เจตบอกว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะครับ

มันเป็นแค่ไข่ที่ผ่านการแช่เย็นจัดมา
โครงสร้างโปรตีนในไข่มันเสียสภาพ

เอาไปประกอบอาหารได้ไม่อันตรายแต่คงไม่อร่อยแล้วล่ะครับ
แล้วอาจารย์เจตก็บอกด้วยบอกว่าผมก็เคยเจอที่บ้าน
คือเผลอตั้งตู้เย็นตั้งความเย็นตั้งอุณหภูมิเย็นจัดไปหน่อย
แล้วไข่ฟองที่มันอยู่ติดกับแผงความเย็นเนี่ย
ออกมาคือแข็งเป็นวุ้นแบบนี้เลยครับ
ถ้าเกิดเป็นไข่เน่าไข่เก่าเสียสภาพ

วิธีดูว่าไข่ใหม่ไข่เก่าดูได้สามแบบ
ก็คือหนึ่งดูเปลือกไข่นะคุณนะ
ไข่สดที่ออกมาจากแม่ไก่ใหม่มันจะมีสารเหนียวเคลือบเปลือกอยู่นะฮะ
เมื่อถูกอากาศสารนี้แข็งตัวเคลือบเปลือกไข่ไว้
ทำให้เปลือกไข่เป็นลักษณะแบบว่าขลุขระขลุขระ
แต่ถ้าไข่ไก่เก่าแล้วนะสารนี้จะหลุดออก
ทำให้ผิวไข่มันเรียบเป็นมัน

ไข่ใหม่ผิวจะหยาบขลุขระ
ไข่ไก่ผิวเรียบมันนะครับ

ไข่นี่ทำไมผิวมันขุขาจังไม่ไข่เก่าหรือเปล่า

ส่วนไข่เก่ามันจะเรียบจะมันนะอันนี้ผิวนะ
ส่วนการลอยการจมของไข่นะฮะ
ไข่ใหม่จะจมน้ำนะครับ
จมน้ำโดยวางตัวในแนวนอนกับพื้น

ถ้าเป็นไข่เก่ามากนะฮะ
ก็มันมีโพรงอากาศในไข่จะเพิ่มมากขึ้น
ไข่ใหม่จมไข่เก่าลอย
ส่วนลักษณะของเนื้อไข่เมื่อต่อออกมาแล้วนะฮะ
ไข่ขาวจะใสเป็นวุ้นหนืดนะครับ

ก็จะบอกว่าโค้งนูนสวยงาม